ที่จังหวัดกาญจนบุรีความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ที่มีรายงานเข้ามา
คือเขาถูกปลดออกจากราชการแล้วนะคะ
บกได้เปิดเผยถึงกรณีที่มีพนักงานราชการหญิงสังกัด
มณฑนฐานบกที่สิบเจ็ดร้องเรียนว่าถูกนายทหารชั้นประทวน
คือสิบเอกกิติศักดิ์ดวงประสาทล่วงละเมิดทางเพศ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดผลการสอบสวนของต้นสังกัด
สรุปว่ามีเหตุอันเชื่อได้ว่ามีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหาค่ะ
ต้นสังกัดจึงได้มีคำสั่งให้ปลดออกจากราชการ
เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
ขณะที่เมื่อช่วงสายก่อนที่จะมีคำสั่งปลด
นางสาวออยผู้เสียหายได้ไปที่กองบัญชาการกองทัพบก

ไม่รายงานข้อเท็จจริงให้ผู้บังคับบัญชาทราบทั้งหมด
นางสาวออยบอกว่าตอนนี้รู้สึกสบายใจมากขึ้น
ก่อนหน้านี้สภาพจิตใจแย่มาก
ไม่มีใครเข้าใจและก็ถูกมองด้วยว่า
เป็นคนทำให้หน่วยงานเสื่อมเสียค่ะ
สภาพจิตใจแย่มาก
ก่อนหน้านี้คือเคยอยากฆ่าตัวตายคือท้อแท้
คือแบบทำไมต้องมาเจอกับเรา
แต่เหมือนไม่มีใครเข้าใจเราคือเราเป็นผู้ถูกกระทำ
แต่เรากลับกลายเป็นเหมือนทำให้หน่วยบอบช้ำเสื่อมเสีย
มาปรึกษาก่อนหน้านี้นะคะประมาณสามคน
แต่ตอนนี้ก็ไม่กล้าที่จะออกสื่อ
ไม่กล้าที่จะสู้แบบเราเพราะด้วยความที่น้องเขาก็มีครอบครัวเป็นทหาร
มีสามีแล้วเราก็โดนทำแบบเรา
แต่เขาไม่กล้าที่จะสู้ค่ะเป็นอยู่ใต้ผู้บังคับบัญชาเหมือนกันอย่างนี้ค่ะ
แต่อย่างเราและครอบครัวเขาเป็นพลเรือนไงคะ เราเลยสู้
เพราะว่าครอบครัวเราเข้าใจค่ะถึงจะยืนได้จุดนี้
ขณะที่กันจอมพลังซึ่งเป็นผู้ที่ช่วยติดตามความคืบหน้าของคดีบอกว่า
ได้ประสานกระทรวงยุติธรรมเพื่อคุ้มครองพยานแล้วค่ะ
จากนี้ก็จะต้องดูต่อไปว่ามีบุคคลอื่นในหน่วย
เกี่ยวข้องกับทหารสิบเอกที่ก่อเหตุด้วยหรือไม่ค่ะ